คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้น่าตกใจมากนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อวานนี้แถวแถวบางขุนเทียน
คือมีผู้โดยสารรถแท็กซี่อะค่ะเขาถ่ายคลิปภาพเอาไว้
คือผู้โดยสารรถแท็กซี่ต้องกระโดดออกจากรถแท็กซี่
พร้อมกับคนขับรถแท็กซี่กระโดดออกมาปุ๊บโอ้โหควันขึ้น
ไฟลุกพลึบเลยแล้วควันขึ้นไฟขึ้นเนี่ยจากกระโปรงหน้ารถ
โอ้โหกว่าจะดับไฟได้นะคะเป็นสิบกว่านาที

ไม่มีค่ะออกมาแล้ว
มันมีแก๊สนะคะพี่ระวัง
พี่มันมีมันมีแก๊สพี่ออกมาก่อนค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมที่กระโปรงหน้ารถ

มีควันขึ้นมาก่อนแล้วไฟก็ลุกพลึบเลย
แล้วก็ตามเสียงผู้หญิงที่อยู่ในคลิปค่ะ
เขาบอกว่าระวังนะเพราะว่ารถแท็กซี่ติดแก๊สใช่ไหม
พอไฟลุกพลึบแบบนี้เขาก็กลัวว่าโอ้โหมันจะระเบิด
มันจะแบบรุนแรงกว่านี้หรือเปล่า

แต่ยังโชคดีไม่มีใครอยู่ในรถนะคะ
คือผู้โดยสารกับคนขับรถแท็กซี่เนี่ย

แล้วผู้โดยสารก็เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้

ปากซอยเอกชัยหกสิบหกทับสาม

ใช่ค่ะแป๊บเดียวจริงมันพลึบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ

ทะเบียนททหารพพหนึ่งแปดเจ็ดสามกรุงเทพ

มุมนี้ยิ่งน่ากลัวนี่ค่ะโอ้โห
คือสภาพรถมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เหมือนกับกำลังเลี้ยวออกจากซอย
กำลังจะเข้าสู่ถนนเอกชัยค่ะ

โชคดีที่ออกมาทัน

ไปฉีดนะคะเพื่อดับเพลิงนะคะ

เพลิงมันแบบโอ้โหกว่าจะสงบได้

ดูมุมนี้นะโอ้โหดูมุมนี้นะ

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะวางหัว

นี่ค่ะสิบนาทีกว่ากว่า
จะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โอ้โห

เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ

แล้วก็รับผู้โดยสารเป็นผู้หญิงนะคะ

จะไปส่งที่เพชรเกษมซอยแปดสิบแปด

เริ่มจากฝากระโปรงหน้าคือเริ่มจากควันก่อนคุณผู้ชม

คนขับแท็กซี่บอกว่าผมเห็นท่าไม่ดี
จอดรถชวนผู้โดยสารว่ากระโดดลงจากรถ
หนีตายกันเถอะเขากระโดดลงมา

แต่เอาไม่อยู่ค่ะคุณผู้ชมต้องแจ้งตำรวจ
ต้องแจ้งหน่วยดับเพลิงให้มาช่วยค่ะ ที่ก่อนเกิดเหตุเป็นยังไงอะ มีควันขึ้นก่อนครับ มีควันขึ้นพี่จะไปไหน ผมเพิ่งรับผู้โดยสารจากไลน์แมนแท็กซี่ฮะในซอยครับ กำลังมุ่งหน้าไป ผมไม่ทันได้ดูไปเพชรเกษมครับไปส่งผู้โดยสารที่เพชรเกษม จากในซอยกำลังจะมุ่งหน้าไปไหน แล้วมันเกิดกลุ่มควัน

นางสาวสุพนิดาอยู่ศรีอายุสิบเก้าเองนะคะ

โอ้โหเนี่ยจุดนี้เลยเขาลองชี้ให้ดู

เหมือนกับอยู่จากกระโปรงหน้ารถ

นี่ควันมันเริ่มจากตรงนี้
นี่นะคะมาชี้รถข่าวของเราว่าตรงนี้

คือฝั่งด้านซ้ายของกระโปรงรถอะนะ

รถไม่ได้ไปกระแทกกับอะไรก่อนนะคะ

ตกใจมากตอนนี้ยังขวัญเสียอยู่เลย
กลิ่นควันไฟยังติดจมูกอยู่เลย
ตอนที่ไฟกำลังลุกไหม้ที่
กระโปรงหน้ารถอะนะที่ตัวเครื่องนะคะเธอบอกว่าโชคดีนะคะ

เขาก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันเกิดขึ้นจากอะไรอะค่ะ

เพราะว่าสภาพรถก็ใหม่นะคะ

เลย ใช่หนูก็คิดว่าคง

ใช่พี่เขาก็ยื่นตังค์มาให้หนูค่ะว่า

ริงหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าแบบก็เข้าใจว่าแบบหนีตายทั้งคู่ค่ะพี่วินาทีนั้นคือมันไม่มีใครคิดว่าแบบจะเอาเรื่องใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็คุณพ่อของน้องสุพนิดาค่ะ

ขับแท็กซี่มาสามปีก็เลยช่วยวิเคราะห์

เห็นน้องบอกว่าควันมันเริ่มมา
ไฟเริ่มมาฝั่งซ้าย

พ่อเคยขับแท็กซี่มาสามปีนะพ่อมองว่ามันเกิดจากระบบไฟของรถ
อาจจะติดตั้งสองระบบคือทั้งระบบแก๊ส เอ็น จี วี และระบบน้ำมัน ทำให้ระบบไฟในรถ

ทำให้ไฟฟ้ารัดวงจร

แต่อันนี้คุณพ่อที่เคยขับแท็กซี่ช่วยวิเคราะห์นะคะ
แต่สาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ

ประสานบริษัทประกันภัยรถมาสำรวจ
แล้วก็หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้